คุณผู้ชมค่ะเรื่องของอุบัติเหตุมาหลายเรื่องหน่อยนะคะ

แม้ว่าเราจะเตือนกันเรื่องของการขี่รถเร็วฝนตกก็ตาม
แต่ว่าเรื่องนี้หลายคนอาจจะไม่คาดคิดว่ามันจะเกิด

แขนเสื้อ คือฝนจะตกแม่เอาเสื้อให้ลูกใส่
เพื่อสวมไว้เสื้อกันฝนปรากฏมันเข้าไปติดอยู่ตรงล้อมอเตอร์ไซค์
แล้วแม่กำลังจะขี่น่ะรถมอเตอร์ไซคันนี้
เพื่อจะส่งลูกไปโรงเรียนในตอนเช้าวันนี้เองนะคะ
เนี่ยค่ะแล้วน้องเนี่ยก็สภาพเจ็บอย่างนั้นเลยนะคะ
มีตำรวจพลเมืองดีเข้าไปช่วยเหลือค่ะ
ผู้บาดเจ็บเป็นน้องนักเรียนนะคะชั้นปหนึ่งอายุสิบสองเอง หัวร้าง
ใช่แขนซ้ายของน้องก็เจ็บ
เสื้อเข้าไปพันที่ล้อหลังมอเตอร์ไซค์อย่างที่เห็นล่ะค่ะ
แล้วก็แม้ว่าจะช่วยเหลือน้องได้
แต่อย่างที่บอกว่าแขนซ้ายถึงขั้นหักหัวแตก
แม่เนี่ยที่เป็นคนขี่รถนะคะชื่อนางสาวอมรทิพย์อายุสี่สิบเอ็ดปี
แม่มีแผลตลอดถลอกตามร่างกายค่ะ
จุดเกิดเหตุมันอยู่ที่จุดกลับรถศูนย์วิจัย
ทรัพยากรทางทะเลแล้วก็ชายฝั่งอ่าวไทย

อย่างที่บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเช้าเลยค่ะ
ของวันนี้ตอนเจ็ดโมงเช้านั่นเอง

ความโชคดีคือมีร้อยตำรวจเอกยุทธพงศ์ค่ะ

ขี่รถออกตรวจเส้นทางตรงนั้นพอดีพอดี
แล้วก็เลยได้ไปทำการช่วยประถมพยาบาลเบื้องต้น

เอาน้ำเปล่ามาช่วยล้างแผลให้ทั้งแม่ทั้งลูก
ปลอบใจน้องอายุสิบสองไม่ให้ร้องไห้

แล้วพลเมืองดียังช่วยกันถอดล้อรถเนี่ย
ที่เขาบอกว่ามีแขนเสื้อมีแขนตรงนั้นติดเข้าไป

แล้วก็เอาผ้าใบมากางคุมให้น้องฝนมันตกนะคะ
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลจุฬารัฐสิบเอ็ดค่ะ
แม่เล่าแบบนี้ขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งลูกชายนี่แหละค่ะ
ออกมานิดเดียวเองเพราะเห็นว่าฝนตก
เลยตัดสินใจถอดเสื้อแจ็คเก็ตจะให้ลูกชายใส่
เสื้อของแม่น่าจะใหญ่กว่าไซส์ของลูกนะคุณนะ

ใส่เสร็จแขนมันก็ห้อยใช่ไหม

เสื้อนะเข้าล้อหลังอ้าวไม่ทันได้ใส่ดีเลย
ปรากฏเข้าไปติดจริงหลังจากนั้นรถคว่ำเลยค่ะ
เสื้อแขนยาวของเราที่เราใส่มาใส่
แล้วก็เลยบอกกับน้องว่าขายให้เสร็จนะลูก
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเข้าไปพันล้อ พอ

เราก็นึกว่าเขาใส่เสร็จแล้วพอ

เขาก็จอดใส่ข้างทางให้เราวิ่งออกมาได้หน่อยนึง

แล้วมันก็เลยล้มเลยหันไปดูพอลุกขึ้นมาก็เห็นว่าเชือกแขนติดอยู่
ที่ที่ล้อแล้ว อืมก็

ก็ดีที่น้องไม่ได้เป็นอะไรมากก็เจ็บหนักเหมือนกันแหละ

ต้องระมัดระวังนะเรื่องปลายเสื้อ
หรืออะไรที่มันไปติดล้อแบบนี้แล้วมันดูดเข้าไป
กระโปรงด้วยนะคุณกระโปรงยาวของผู้หญิง